เรื่องของเกี่ยวกับอาหารเสริมอาหารลดน้ำหนัก
ยังคงอยู่ในพื้นที่ข่าวอยู่นะคะ
วันนี้หัวอาจจะรองลงมาหน่อยนึง
ชี้บีเคิร์ฟโฆษณาไม่ขออนุญาต
ส่วนเรื่องอื่นรอผลสอบหกศิลปิน

คือตอนนี้ไม่ขออนุญาตละหนึ่งผิดแน่
แต่ว่าโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าต้องตรวจสอบ
มีสารต้องห้ามหรือไม่เดี๋ยวต้องตรวจสอบนะคะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางด้านรองพบตร.
ก็มีการออกหมายเรียกคนบันเทิงหกคน
ให้มารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
โดยพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้กล่าวถึงการออกหมายเรียก หก ดารานักร้องศิลปินชื่อดังเนี่ย
ที่บอกว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับรีวิวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนัก

ใครที่กินคาโลอยู่คุณผู้ชมตรวจสอบดีนะ
เพราะว่าอาหารเสริมลดน้ำหนักยี่ห้อนี้มันมีส่วนผสมของสารไซบูทรามีนอยู่
สารนี้มันร้ายแรงยังไงมันออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางนะคะ

ใช่ค่ะกินไปแล้วเนี่ยอาจจะโยโย่ได้นะใจสั่นได้หน้ามืดโซม
แล้วก็สมองอาจจะเบลอได้ค่ะ
เพราะว่าเป็นสารกดประสาททำให้เรากินไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่หิวข้าว ครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีการนำหมายค้นไปตรวจสถานที่ผลิตที่จังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็ไปตรวจสอบดังนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือออกหมายเรียก หก ดารานักร้องศิลปินนะคะ
มีใครบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
ก็คือคุณเจนนิเฟอร์คิมนะคะ คุณปุยฝ้าย เอ เอฟ คุณน้ำฝนกุลณัฐคุณนาตาลีเดวิส
คนนี้จะเรียกให้ไปเข้าให้ถ้อยคำในฐานะพยานคุณผู้ชม
วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ตอน สิบ โมง
ยังไม่หมดใช่ไหมสี่คนไปแล้วเหลืออีกสองคนคือกิฟซี่เกอรี่เบอรี่
แล้วก็อีกคนนึงคือสาวนานาราบีนา อันนี้เขามีเรื่องของเมจิกสกินด้วยไงคุณจำได้ไหม
เขาเคยรีวิวเมจิกสกินสองคนนี้เขาก็เลยต้องไปให้ถ้อยคำแยกกัน
ใช่ค่ะก็คือจะไปให้ก่อนทั้งเมจิกสกินแล้วก็คาโลเนี่ย
จะต้องไปให้ถ้อยคำในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลาบ่ายโมง
ดารากลุ่มที่บอกมาเนี่ยอาจจะเข้าข่ายนะคะอาจจะเข้าข่ายความผิดสามข้อหา
ก็คือโฆษณาอันเป็นเท็จและโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาต
รวมถึงความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
ถ้าตรวจสอบว่ามีความเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ
ก็จะมีความผิดเพิ่มเติมด้วยสรุปแล้วคือเข้าให้ถ้อยคำนะครับคุณผู้ชม
ยังไม่ได้รับทราบข้อกล่าวหานะคะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เฉย
ส่วนเรื่องของอาหารเสริมบีเคิร์ฟที่พาดหัวหน้าหนึ่ง
ของสาวเบลล่ากับมะปรางวิราการเนี่ย
ทางตำรวจกองบังคับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบกปคบก็บอกนะ
บอกว่าอาหารเสริมบีเคิร์ฟเนี่ยผิดชัดเจนเลย ครับ
หลักเลยก็คือเรื่องของการไม่ขออนุญาตโฆษณา

ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ย
ออกมาพูดเรื่องของความผิดชัดเจนคือ
เรื่องการขออนุญาตโฆษณานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะส่วนข้อหาโฆษณาเกินจริงเนี่ย
ยังไม่ได้ระบุแบบชัดเจนว่าผิดจริงนะคะ

ทั้งคุณมะปรางแล้วคุณเบลล่ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็ชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตัวแทนจำหน่ายเป็นคนเอารูปเบลล่า ไปใช้คำโฆษณาว่า
ชงผอมจองสิทธิ์รวยอะไรพวกนี้เอง
โดยที่ทางบริษัทไม่ได้อนุญาต

ก็คือรอผลตรวจจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อาหารเสริมนี้มีสารต้องห้ามหรือไม่
ส่วนจะออกหมายเรียกมะปรางในฐานะกรรมการบริหาร
ผู้มีอำนาจมาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกหรือไม่เนี่ย
อันนี้ต้องรอผลสรุปสำนวนก่อนถึงจะดำเนินการต่อนะคะ
ย้ำเรื่องของไซบลูทามีนหน่อยนะฮะ

พลตำรวจเอกวิรัชัยไปตรวจสอบสถานที่ผลิตนะครับ
แล้วก็ได้รับข้อมูลจากทางด้านของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
พบว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ตรวจยึดได้จากตลาดใหม่ดอนเมือง

มีตัวสารไซบลูทามินในผลิตภัณฑ์ถึงสิบรายการ

ดังนั้นไซบลูทามีนนะคุณผู้ชมที่เคยอยู่ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลีน
ที่เขาตรวจสอบว่ามีคนเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจริงแล้วสองลายนะจากผลิตภัณฑ์ของลีนเนี่ยนะครับ
และไซบลูทามีนที่ทางแพทย์ออกมาระบุว่าคนที่เสียชีวิตจากผลิตภัณฑ์ลีนเนื่องจากอะไรรู้ไหมคุณ
กล้ามเนื้อหัวใจตายเป็นหย่อมหลายจุด
หดตัวบางตำแหน่งพบลักษณะของหัวใจบวมน้ำจนมีขนาดใหญ่กว่าปกติ
อดมีลักษณะคั่งเลือดแล้วก็พบไซบลูทามีนในเลือด
อันนี้คือผลของไซบูทรามีนนะคะ
กลัวมากนะฮะไซบลูทามีนเป็นสารต้องห้ามอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ดูสิถูกลักลอบเอามาใส่ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ย

ต้องตรวจสอบกันอย่างเข้มข้นต่อไปนะครับ